คุณผู้ชมอ่านข่าวกันมาเยอะฟังกันมาเยอะแล้วขอเผือกหน่อยแล้วกันนะคะคุณค่ะ
ดิฉันชอบเผือกคุณชนะชอบเผือกคุณชิสา ชอบเผือกมากเหมือนกันนะคะ ชอบเผือกค่ะ
คือพวกเราเนี่ยชอบเผือกแต่ทีนี้ขอแบบกรอบนอกนุ่มในโรยน้ำตาลนิดนะจ๊ะ
นี่ที่เราพูดถึงคำว่าเผือกเนี่ยก็คือเผือกหิมะนะคะ
เผือกหิมะร้านนี้เลยก็คือร้านเจนีเผือกหิมะนะคะ
ร้านเจนีเผือกหิมะเขาเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ซึ่งเมนูที่ครองใจลูกค้าเนี่ยก็คือเมนูของเขานี่แหละเผือกหิมะ
ดิฉันชอบมากเผือกหิมะคุณ
ผมเคยทานแต่เผือกทอดแต่ไอ้แบบนี้ผมไม่เคยทาน
จริงเหรอดิฉันเคยทานแล้วดิฉันชอบมากแล้วมันหาทานยาก

คือมันจะหวานกรอบมัน คือข้างนอกมันจะกรอบ
ข้างในมันจะเป็นเผือกนุ่มมันโอ้ดีมาก
ร้านนี้เขาทำเผือกหิมะออกมาได้แบบนุ่มหอมอร่อยกินเพลินค่ะ
เผือกในตำนานที่ขายเผือกหิมะบอกเลยว่าเด็ดมาก
คือคุณเข้าใจไหมว่าเผือกเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนของเขา
เคล้ากับกลิ่นของ มันจะมีเนี่ยเหมือนต้นหอมอะต้องบอกว่าเป็นต้นหอมเป็น
เป็นต้นหอมซอยอะไรอย่างนี้มันอร่อยอะคุณ
แล้วเคลือบน้ำตาลแบบกรอบคือมันจะไม่หวานจัดนะมันจะหวานแปร่ม
แล้วเผือกชิ้นใหญ่หวานเค็มมันเผือกจะแบบมาแบบแน่นเต็มเลยอะค่ะ
ร้านนี้อย่างที่เห็นเมื่อกี้คือเขาไม่ได้ทอดทิ้งไว้เยอะนะคุณ
เขาทอดแบบสดใหม่ตลอดเลยอะค่ะเผือกหิมะที่นุ่มอร่อยเนี่ย
มาจากการเลือกใช้เผือกด้วยนะคุณ การเลือกวัตถุดิบอันนี้สำคัญมากนะคะ
เผือกหอมเขาจะต้องใช้เผือกหอมนะเผือกหอมหัวใหญ่ใหม่สด
สั่งตรงจากเจ้าประจำร้านของเจนีของเขาเลยนะคะ
เจ้าของร้านเจนีก็คือคุณถาปนีบุญทวีสวัสดิ์นะคะ
คือเขาบอกว่าพอได้เผือกสดที่เป็นแบบตามที่เขาสั่งออเดอร์มาแล้วเนี่ย
เขาก็จะนำมาปลอกเปลือกก่อนนะคะปอกเปลือกเสร็จ
ก็จะเหลือแต่เผือกชั้นในแบบนี้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเอาเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะ
แล้วก็ลงไปทอดในน้ำมันปาล์มร้อนก่อน
ซึ่งน้ำมันปลามน้ำมันเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่ตลอด
เขาจะไม่ใช้น้ำมันซ้ำไม่ใช้น้ำมันเก่านะฮะไม่ใช้น้ำมันขุ่น
เพราะว่าที่ทอดมันต้องใช้น้ำมันเยอะทอดเพื่อให้แบบว่ามันท่วมเผือก
แล้วก็ยังมีเคล็ดลับคือการใส่ใบเตยลงไปทอดพร้อมกับเผือก
มันจะได้กลิ่นหอมอ่อนพอสุกแล้วตักขึ้นมาพักให้เสด็จน้ำมัน
เสด็จน้ำมันเสร็จอะจากนั้นมาทำหิมะกัน ก็คือเคี่ยวน้ำตาลทรายขาว ยังไง
ปรุงรสด้วยเกลือให้มันหวานเค็มแล้วใส่ต้นหอมซอยลงไป
เคี่ยวไปค่ะจนน้ำตาลเนี่ยมันเหนียวแล้วก็เอาเผือกที่ทอดแล้วลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วจนน้ำตาลมันแห้ง
พอน้ำตาลมันแห้งมันจะเกาะชิ้นเผือกใช่ไหมคะก็จะเป็นเหมือนแบบเคลือบไป
นั่นแหละเสร็จแล้วเท่านี้เองก็ใส่กล่องขายได้เลย
และที่สำคัญเคล็ดลับของเขาคือต้องกินตอนอุ่น
เพราะถ้ากินตอนร้อนมันจะพอง เอาแค่อุ่นนิดนึงละกันนะคะ เอาแค่อุ่น
เพราะว่าเนื้อเผือกของเขามันจะนุ่มอร่อยและรสชาติแบบหวานเค็มอะคุณ
แล้วมีกลิ่นหอมต้นหอมเผือกหิมะราคาขายของเขานะคะอยู่ที่กล่องละเจ็ดสิบบาท
ส่วนเมนูอื่นก็มีนะพวกเผือกกรอบรสเค็มรสหวานต้นหอมหวานงาอะไรต่าง
ครองแคลงก็มีเหมือนกันนะคะถุงละหกสิบบาทนะจ๊ะ
เผือกหิมะเจนีเจ้าเก่าดั้งเดิมอยู่แถวถนนตะนาวนะ
ตั้งอยู่เยื้องศาลเจ้าพ่อเสือ
หรือโทรไปเลยด้านล่างหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว
ร้านนี้ดังมากดิฉันเชื่อว่าใครที่เคย ทาน ค่ะ

คุณต้องรู้จักร้านนี้ดิฉันรู้จักเหมือนกัน
เคยได้ยินว่าร้านนี้เขาดังมากเรื่องของเผือกหิมะ
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลองไปเหมือนกัน

บริการ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ที่คุณชนะไปจ่าย